ข่าวต่อไปนี้ต้องบอกว่าเรียกว่าซวยตั้งแต่
ส่งท้ายปีเลยนะคะไม่ผิดเลยสำหรับคุณมกจกนะคะ
เพราะอะไรร้านคุณทงทงมกจกเนี่ยร้านของเขาเนี่ยนะโดนโจรขึ้น

ข้ามมาข้ามปีมานะคะคดีเนี่ยไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวเราถามกัน
ได้ข่าวว่านอกจากจะจับไม่ได้แล้วนะ
โจรคนเดิมค่ะยังอารวาสหนักนะยังตระเวนขึ้นบ้านคนแถวนั้น
ว่าเล่นเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังเสียงหน่อย
ยังจับไม่ได้เลยอะเนื่องจากว่ามันเป็นโจรที่ค่อนข้างที่เก่ง
น่าจะเป็นมืออาชีพเพราะมันไปป้นหลายล้าน
และทุกร้านก็น่าจะมีกล้องวงจรปิดจับได้อยู่
วันที่สามสิบเอ็ดมันก็ไปป้นหมู่บ้านนะมันไปงัดบ้านเขา
เขาไม่อยู่เจ้าของบ้านตอนสองทุ่มได้ของไปด้วย

มาตรการตอนนี้นะเราก็เปิดไฟให้มันสว่างขึ้น
บริเวณที่มันมีจุดที่ว่าถ้าโจรเข้ามาแล้วจะเห็นหน้าโจร
ติดกล้องเพิ่มมากขึ้นเศรษฐกิจมันก็เป็นแบบนี้
ทุกคนต้องระมัดระวังตัวกันมากขึ้น
นะคะก็มีการติดกล้องมากขึ้นนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่เอาสตางค์เนี่ยเก็บไว้ที่ร้านแล้ว
พี่ธงบอกแบบนี้เดี๋ยวมันจะมีใครมางัดอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม